เมื่อสักครู่นี้เรามีข่าวคุณโน้ตอุดมเดี่ยว สิบเอ็ด
คนเนี่ยมาสนใจกันมากในช่วงที่แผ่นออก ค่ะ
ทีนี้ต้องยอมรับนะฮะว่ายุคนี้เนี่ยพอแผ่นออกเนี่ย
ละเมิดลิขสิทธิ์มันก็ตามมานะฮะ
วิดีโอของคุณโน้ตเอาเฉพาะใน YouTube
มีคนไปอัพเต็มๆเนี่ยชั่วโมงกว่าเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนคลิกเข้าไปดู สี่ ล้านคน โอ้โห
อันนี้นี่เจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
แต่ทีนี้ฮะมีคดีหนึ่งที่สาธารณรัฐเช็ก
เขาตัดสินนะฮะว่าคนที่ปล่อยโปรแกรมเถื่อน
คนที่ดาวน์โหลดไฟล์ภาพยนตร์อะไรต่าง
ที่เป็นตัวแพร่กระจายเนี่ยมีความผิด
แต่ศาลไม่ได้ตัดสินแบบการเรียกว่าปรับ

เผยแพร่มาเป็นหนังเลยนะครับคุณผู้ชม

ก็มีนายยากุบเอฟเป็นชาวเช็กเช็กโกสโลวาเกียเนี่ยนะฮะ
ชาวเช็กเนี่ยวัย สามสิบ ปี เป็นตัวเดินเรื่องหลักเลย
นายยากุบเนี่ยไม่ใช่ดาราดังมาจากที่ไหนฮะ
แต่เขาคือ ผู้ ต้อง หาคดี อั ปโหลดไฟล์ ละเมิดลิ ขสิทธิ์ Brali jsme bohatou firmám a překvapivě dařilo.
ทั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์และภาพยนตร์
ทำแบบนี้มายาวนานกว่า แปด ปี
โอ้โห มีหนังมีเพลง มีไฟล์ต่างๆ ถูกละเมิดเนี่ยนับล้านน่ะนะฮะ

นายยากุบเนี่ยเขารับการดำเนินคดีในชั้นศาล
ก่อนจะถูกศาลตัดสินว่าผิดจริงนะฮะ
ศาลเขาสั่งแบบนี้ฮะ เอา ละ ผิดจริงๆ นะ Dostal jsem první obsilku,
แต่ในเมื่อเป็นการทำผิดครั้งแรก
ก็เหมือนศาลไทยแหละเราให้รอ ลงอาญา จำ คุ กสาม ปี ไว้ ค่ะPolicie se pro mě přišla až do práce. อื

เป็นการชดใช้ค่าเสียหายกับบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นเงินทั้งหมด
แสนเหรียญ ก็คือประมาณ สิบ ล้านบาท อื้อ ฮือ
แน่นอนแล้วครับว่านายจา ขุบ แหมปล่อย อย่างเดียวเลย Škody, kterou jsem způsobil, a
ไม่มีตังค์จ่ายฮะไม่มีปัญญาที่จะหาค่าปรับจำนวนมหาศาลนี้มาชดเชยได้
ก็เสนอข้อตกลงให้แก่ยากุบนะคะมาร่วมผลิต
แล้วก็เป็นตัวแสดงหลักในวิดีโอต่อต้านการละเมิดลิขสิทธิ์
ซึ่งก็เล่าถึงตัวเขา เองที่ เริ่ม ส่งต่อ โปรแกรม เถื่อน Vamos temerosa a de este besito.
ก่อนจะถูกติดตามตัว ถูกจับกุม แล้วก็ต้องจ่าย ค่าปรับเป็น เงินจำนวนม หาศาลนี้ละค่ะ Sdílením to začalo, sdílením.
เงื่อนไขสำคัญจะไม่จ่ายค่าปรับใช่ไหมล่ะ
วิดีโอที่นายยากุบทำเนี่ย นะจะต้องถูกมีการวิวนะ
วิดีโอนี้เมื่ออัปโหลดแล้วเนี่ยต้องมียอดวิวมากกว่า สองแสน วิวขึ้นไป
ถึงจะรอดจากโทษค่าปรับได้
ก็เป็นอันว่านายยาคูบรอดตัวไปนะจ๊ะ
แต่ว่าทำให้ศิลปินต่าง

เอาเงินทุนที่ไหนไปสร้างสรรค์ผลงานดีๆของเรา

แล้วคุณไปเอาการเสพผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยแล้วเอามาทำฟรีนี่ไม่ถูก
ปัจจุบันนี้ของเสียเงินแบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์ผ่านอินเทอร์เน็ตมีแล้วนะครับ